เอาทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่มหาสรคามนะครับ
เด็กกำลังเล่นเตะฟุตบอลกันอยู่แถวสนามย่าแล้วเด็กก็คงทะเลาะกันนั่นแหละ
ก็มีผู้ใหญ่จะเข้ามาห้ามแต่พ่อของเด็กคนหนึ่งในกลุ่มที่กำลังเตะฟุตบอลกันอยู่
คิดว่าจะเข้ามาทำร้ายลูกตัวเอง ก็เลยถือมีดเนี่ยไปไล่ฟันชาวบ้านเขานะฮะนี่ฮะ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ฟุตบอลกันฮะนี่บอกใครมาทำลูกกูเนี่ยลูกวิ่งมาเลยเห็นไหมฮะ
ท่ามกลางเสียงร้องเอะอะโวยวายของชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
คนที่วิ่งเข้ามาเนี่ยฮะชื่อนายสนิทนะครับอายุสามสิบสองปี
ถือมีดมาไล่ฟันนายจรูนนะครับอายุสามสิบเก้า
นายจรูนก็ต้องวิ่งหนีตายแต่โอ้โหนี่จังหวะตรงนี้นะฮะ
เด็กเต็มเลยนะครับคือวิ่งหนีไม่ทันนะฮะ
นายจรูนถูกฟันไปแบบไม่ยั้งนะครับเย็บไปสิบเก้าแผลฮะ
สิบเก้าเข็มนะฮะสิบเก้าเข็ม นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ
หลังจากผ่านพ้นเหตุการณ์นี้มาได้เนี่ยนายจรูนไปรักษาตัวนะครับ
ไปแจ้งความแต่คดีมันไม่คืบเลยเขาเลยมาร้องขอความเป็นธรรม
ผ่านสื่อมวลชนแล้วชี้มาดูจุดเกิดเหตุตรงนี้นะฮะ คุณจรูนบอกว่าวันเกิดเหตุ
คือตั้งแต่วันวาเลนไทยแล้วสิบสี่กุมภาพันธ์ เด็กเนี่ยเตะฟุตบอลกันแล้วทะเลาะกัน
ตัวคุณจรูนก็พยายามจะเข้าไปไปเคลียร์ให้เด็กไปเรียกเด็กมาถามว่า
มันยังไงกัน นี่แผลเขานะฮะ คือยังไม่ทันจะถามอะไรเด็กเลย
นายสนิทเนี่ย วิ่งตะโกนเสียงดังมาบอกใครทำอะไรลูกกูแล้วถือมีดมาด้วยแล้วก็นี่ฮะตรงเข้ามาฟันเขาไม่ยั้งเลยนะครับ
นี่ฮะคือนายสนิทเนี่ยไปหาว่าตัวนายจรูนเนี่ยจะไปทำร้ายลูกชายของนายสนิทที่เตะฟุตบอลอยู่แล้วก็เนี่ยฮะ มีลงมีเรื่องกับเพื่อน
ก็เลยมาไล่แทงใหญ่เลยไล่ฟันใหญ่เลยนะครับภรรยาของนายจรูนคนเจ็บนะครับ ได้ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.บรบือนะฮะ
วันนั้นตำรวจก็มาจับตัวไป นะคนที่ก่อเหตุคือนายสนิทจับไปได้ไม่กี่วันก็ปล่อยออกมา โดยที่ปล่อยออกมาเนี่ยให้เหตุผลว่านายสนิทเนี่ยเขามีอาการสติไม่ดีมีอาการทางจิตประสาท อืม ค่ะ
คุณจรูนบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่นายสนิทคนก่อเหตุมาก่อเหตุแบบนี้นะฮะ
ชาวบ้านในชุมชนก็เคยเจอเหตุการณ์อยู่หลายครั้งต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวง
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาจัดการมาแก้ไขปัญหาให้หน่อย
ที่สำคัญก็คือเขาไปแจ้งความแล้วแต่คดีมันไม่คืบหน้าค่ะอ่า
แต่คนก่อเหตุตอนนี้ได้รับการปล่อยตัวมาแล้วบอกว่ามีอาการทางจิตประสาท
นี่วันนี้แม่ของนายสนิทคนก่อเหตุ พอรู้ข่าวว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาไปร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เลยเอายามาให้ผู้สื่อข่าวดู บอกนี่คือยาของลูกชายลูกชายก็คือสนิท
ที่ไปฟันคุณจรูนเขาบอกลูกชายมีอาการทางป่วยทางจิตจริง
นี่เห็นไหมพาไปรักษาโรงพยาบาลขอนแก่นมาเป็นโรงพยาบาลจิตเวช
รักษามาสิบเอ็ดปีแล้ว แต่ทีนี้คุณแม่ก็ต้องดูแลให้ดีนั่นแหละ
ใช่ต่อให้ป่วยจริงก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปทำร้ายคนอื่นได้นี่
ยิ่งป่วยก็ต้องยิ่งดูแลใช่ไหมฮะ ทีเนี้ยเดี๋ยว ใช่ค่ะ
คือชาวบ้านเขาบอกเขาจะเอายังไงดีเขาเขาก็หวาดระแวงเลยทีนี้